สวัสดีค่ะได้เวลาเจอกันนะคะ
เผลอแป๊บเดียวเดือนแห่งความรักผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
อย่างที่เราบอกกันนะคะเดือนที่มีจำนวนวันน้อยๆแต่มีผลต่อหัวใจของบางคนเยอะเหลือเกิน
ในเดือนแห่งความรักนอกเหนือจากจะมีสิบสี่กุมภาพันธ์แล้ว
เรามีวันมาคะบูชาด้วยนะคะ
ครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสได้ไปพูดค่ะที่วัดพระรามเก้าไปร่วมกับพระอาจารย์นะคะ
ท่านรองเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้าพระอาจารย์เล่าว่าวันมาฆบูชาให้ถือว่าเป็นวันกตัญญูอีกวันหนึ่ง
และวันกตัญญูนี้เนี่ยถ้าเราเป็นคนที่กตัญญูต่อร่างกายและจิตใจของเราเอง
เราจะไม่ยอมให้ความรักทำร้ายเราซ้ำๆซึ่งเห็นด้วยเลย
นี่อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะคะที่มาฆบูชากับวันแห่งความรักมักจะมาใกล้ๆกัน เดือนกุมภาพันธ์นี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้เดือนแห่งความรักผ่านไปมีมาคบูชาที่ผ่านไป
แต่นั่นหมายถึงว่าเราสามารถเอาวิธีคิดมาเตือนใจได้เสมอนะคะว่ารักใครก็ตามกตัญญูต่อหัวใจและร่างกายของตัวเองด้วย
ยอมทนทุกข์ทรมานซ้ำๆให้คนบางคนเป็นผู้กระทำเราอยู่นั่นแหละให้คนบางคนทำให้เราร้องไห้เสียใจอยู่นั่นแหละหลายๆครั้งที่เรามักพูดว่าก็หนูรักเขาก็หนูรักเขารักเขาพี่เข้าใจค่ะแต่อย่าลืมรักตัวเองไปด้วยนะคะ
เพราะในที่สุดนะ คนที่รักเราไม่น่าจะทำให้เราเสียใจ แต่ถ้าน้ำตาของเราไม่มีผลอะไรต่อใจเขา เราน่าจะวางเขาให้ไปไกลจากเราอีกสักนิด
อย่างน้อยหัวใจเราเราก็ต้องดูแลนะคะคำถามวันนี้ที่ส่งเข้ามาสวัสดีค่ะพี่อ้อยชื่อใหม่นะคะจริงๆเรื่องที่น้องใหม่เจอก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดอีกแบบจริงๆนะลองฟังดูนะคะ
อยากมาแชร์ประสบการณ์ความรัก จากที่เคยมีชีวิตดีๆ กลายเป็นซึมเศร้าค่ะ และต้องสู้กับโรคนี้อยู่เพียงลำพัง
เราสองคนเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนที่มหาวิทยาลัยค่ะแต่อยู่คนละกลุ่มกันจนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้อัปเดตชีวิตกันตอนนั้นเนี่ยหนูถึงได้รู้ว่าชีวิตเขาแย่มากเขาเรียนเข้าปีที่แปดแล้วแต่ยังไม่จบสักทีไม่มีเพื่อนสนิทไม่มีกำลังใจจะเรียนให้จบเล่นเกมไปวันๆและก็โดนผู้หญิงหลอกมาตลอดสี่ปี ด้วยความหวังดีค่ะเลยคิดว่าอยากจะช่วยเขา น้องพิมพ์มาว่าเอาวะ

แต่ก็ยังยอมเป็นเพื่อนกับเขาต่อเพราะยังอยากจะช่วยเขาให้เรียนจบให้ได้ สุดท้ายค่ะผู้หญิงคนนั้นก็ทิ้งเขาไปอีกรอบและเขาก็เรียนจบได้จริงๆเขาดีใจมากหนูเองเหมือนเสร็จภารกิจคิดว่าคงสุดทางกันแค่นี้แล้วแต่เขาก็ยังขอให้หนูอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อนเพราะน้องชายเขาเป็นมะเร็งค่ะเขารู้สึกอ่อนแอไม่มีใครข้าง

แล้วนะทำให้รู้ว่าตอนนั้นเขาไปมีคนใหม่แล้ว ชีวิตหนูพังจากเดิมเยอะเลยค่ะ
ความหวังดีที่เคยให้สุดท้ายกลายเป็นว่า
เขาไม่จำเป็นต้องมีหนูในชีวิตแล้วหนูเลยได้แต่โทษตัวเอง
ตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันยังไม่ดีพอหรือ
ยังเสียสละไม่พอหรือ ในขณะเดียวกัน
เห็นชีวิตเขาที่มีความสุขจบปริญญาโทมีชีวิตดีๆมีคนใหม่
มันก็ดีอะนะคะแต่เจ็บมากก็เลยอยากขอกำลังใจจากพี่อ้อย
ให้ผ่านเรื่องราวจุดนี้ไปได้อยากกลับมาเข้มแข็งขึ้นได้อีกครั้ง
ขอบคุณมากมากนะคะ อืมน้องคะแค่คนที่เขาไม่รักเรามากพอ
เท่านั้นเองค่ะไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรมากมาย
กลายเป็นการซ้ำเติมตัวเองนะคะถ้าเป็นซึมเศร้า
ก็ต้องไปหาหมอปรึกษาคุณหมอนะปรึกษาได้เลย
แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาตัวด้วยพี่อ้อยพูดเสมอค่ะ
ทำดีได้ดีแต่บางทีอาจไม่ได้หัวใจ
การพยายามดึงเขาให้ออกมาจากชีวิตแย่ของเขา
คือความต้องการของเราคือเราหวังดีต่อเขา
แต่จริงอย่างที่เมื่อกี้พี่อ้อยบอกแหละหวังดีขนาดนั้นเนี่ย
เห็นต้องเป็นแฟนก็ได้นะเราลงทุนด้วยหัวใจ
เข้าไปจีบขอไปเป็นแฟนเขาพี่เลยไม่ค่อยแน่ใจว่า
ที่เขามีเราเนี่ยเพราะเขามีใจ
หรือแค่ปฏิเสธความปรารถนาดีของเราไม่ได้จริง
รักเขาเราก็อยากให้นะคะแต่ต้องยอมรับว่าหลายครั้ง
คนให้เนี่ยชื่นใจนำกว่าคนรับซะอีก
ใช้ความรักที่มีทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
แต่พอแฟนเก่าเขากลับมาค่ะเขาก็เลือกจะกลับไปหา
เขาไม่แคร์ว่าเราจะเสียใจแค่ไหนด้วยถึงต้องแยกให้ออกนะคะว่า
เป็นคนดีแต่อาจไม่ใช่คนที่เขารักไง
สิ่งที่เราทำให้เขา เขาเห็นคุณค่านะคะ
แต่ใช่ว่าเขาต้องรัก และความรักไม่ใช่รางวัลสำหรับความดีของใคร
คือมีใจกับกระตันยูเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ
คิดเอาเองว่าการทุ่มเทของน้องต้องดึงหัวใจเขาไว้ได้
วันนี้น้องต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าเยอะเลยค่ะ
ทำดีแทบตายสุดท้ายไม่รักคือไม่รัก
พอน้องคิดว่าความทุ่มเทของเราต้องทำให้เขามีใจ
พอคาดหวังเยอะไปเนี่ยสุดท้ายมาเลยเจ็บปวดมากมายแบบที่น้องเป็นอยู่
เกี่ยวเลยนะคะว่าน้องผิดอะไรแค่อาจจะไม่ถูกใจเขาเท่านั้น
ไม่ใช่ไม่ดีพอแต่แค่ไม่พอดีค่ะ
เสียสละขนาดนี้เขาก็คงรู้สึกดีนั่นแหละ
แต่บางทีไม่ถึงขั้นอยากเป็นแฟนไง ความอยากให้กับความอยากได้มันไม่พอดีกัน
คนหนึ่งก็เลยเป็นผู้รับที่ไม่เห็นคุณค่าของการให้
และคนที่เป็นคนให้อย่างน้องก็น้อยอกน้อยใจอะค่ะ
ถล่มความใส่ใจและเสียสละแทบตาย
แต่ความชื่นใจน้อยๆความชื่นใจเล็กๆเขายังให้เราไม่ได้เลยนะคะ
อ้อยว่าตอนนี้นะเลิกส่องชีวิตเขาก่อนดีไหมคะ
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นทุกข์ยิ่งเห็นเขามีความสุขเนี่ย
เราจะยิ่งจุกหัวใจบอกตัวเองไปเลยค่ะว่า
ก็ไม่เป็นไรค่ะเราเสียเวลาในชีวิตเราให้กับเขามากไปแล้ว
ตั้งแต่วันนี้นะทำแต่สิ่งดีให้ตัวเองให้ครอบครัวของเรา
ชดเชยความเหน็ดเหนื่อยตลอดมาค่ะที่น้องทุ่มเทให้แต่เขา
ใส่ใจดูแลตัวเองเยอะๆให้เขารู้ว่าถ้าขาดเราเขาอยู่สบาย
น้องขาดเขาน้องต้องไม่ตายเช่นกัน
ดูแลตัวเองได้เป็นเรื่องปกติดูแลคนอื่นได้เป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ
ผู้หญิงอย่างน้องอะนะคะดูสิภูมิใจตัวเองได้เลย
ทำให้คนคนหนึ่งบนโลกมีชีวิตที่ดีขึ้น เก็บเป็นภาพความทรงจำที่ดีของตัวเอง
และคนบางคนเขาก็ไม่ควรค่ากับหัวใจดีๆของเราน้องเห็นไหม
ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตของเขาคือน้องอะอยากมีแฟนนะคะ
ไม่ได้อยากมีลูกที่ต้องอุ้มชูเขาทั้งชีวิตลองคิดดี
หรือบางทีนะการที่เขาไปจากชีวิตเราในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีของเรา
เหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะพอแล้วกอดตัวเองแน่นได้แล้ว
คือไม่นานมานี้เนี่ยพอดีอ่านเรื่องราวของน้องแล้วคิดถึงเลย
แฟนเก่าคนหนึ่งของน้องน้ำฝนนะคะน้องเจอปัญหาใกล้เคียงกันเลย
น้องรักเขาดูแลเขาเห็นเขาเพิ่งเข้าวงการเลยแนะนำใหญ่เลย
เธอต้องทำแบบนี้นะแต่งตัวแบบนี้นะเธอจะต้องมีมารยาทนะ
เธอจะต้องมีวินัยนะคือด้วยความหวังดีล้วนนะคะ
วันหนึ่งแฟนของน้องน้ำฝนคนนั้นเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยเขาอึดอัดน่ะ
เขาอยากเป็นตัวของตัวเองขอบคุณในความหวังดีนะ
แต่เขาไม่อยากอึดอัดแบบนี้อีกแล้ว วันนั้นค่ะน้องน้ำฝนกุลณัฐเนี่ย
ว่าแฟนกับแม่เนี่ยห่างกันแค่เส้นบาง
ความหวังดีอะค่ะบางทีก็เป็นแรงกดดัน
เราเลยต้องบอกตัวเองเหมือนกันนะคะว่ารักเขาอยากดูแลเขา
ก็ต้องดูแลแบบที่เชื่อว่าเขาก็ดูแลตัวเองได้
อย่าคิดว่ามีแต่มือของเราเท่านั้นที่จะนำพาชีวิตของเขาเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีได้
ชีวิตเขานะเขาก็มีสิทธิ์เลือกอย่าไปเลือกทุกอย่างแทนเขาค่ะ
เรายังต่างมีลมหายใจเป็นของตัวเอง แค่มีความสุขในการหายใจใกล้ๆกันเท่านั้นพอแล้ว
สำหรับเจ้าของคำถามวันนี้นะพี่อ้อยว่าน้องยังไม่ต้องรีบเข้มแข็งเร็วเกินไป
ยิ่งพยายามเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอเดี๋ยวแผลน้องจะใหญ่กว่าเดิม
รับมือไปตามอาการค่ะอ่อนแอก็ร้องไห้สู้ไหวก็เดินต่อ
คนแข็งแกร่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยร้องไห้ แต่คือคนที่ร้องไห้และรู้ว่าควรหยุดตอนไหน
จะรักเขาอยากเป็นผู้ให้เขามากแค่ไหนก็ตาม ต้องเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับรักตัวเองด้วยนะคะ
ให้แต่เขาจนหมดตัวหมดหัวใจ วันที่เขาไม่เห็นคุณค่าอะไรอะ
เราจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราใจร้ายกับตัวเองขนาดนี้
ปีที่ผ่านมาน้องไม่ต้องเสียดายวันเวลาที่ผ่านไปนะคะ
ถือว่าเราใช้เวลาตั้งสี่ปีกว่าจะเรียนรู้หัวใจคนคนหนึ่ง
เขาเลือกทางใหม่ในชีวิตของเขาแล้วเราก็ต้องเลือกทางเดินในชีวิตของเราเช่นกัน
ส่งกำลังใจใหญ่ให้น้องอีกทีนะคะอย่าเพิ่งไปโทษว่า
เพราะความหวังดีทำให้หนูจะต้องผิดหวังความรักขนาดนี้มันคนละเรื่องกัน
รักกันหวังดีต่อกันเป็นเรื่องปกติแต่แค่คนคนนั้นไม่ได้มีใจกับเรา
เท่าที่เรามีใจให้เขาเท่านั้นเองนะคะส่งกำลังใจใหญ่ให้น้องนะ
วันนี้น้องอาจจะเสียใจแต่คนที่เรารักเขาไม่รักเรามากพอเท่านั้นเองค่ะ
วันหนึ่งเอาไว้น้องเจอคนที่รักกันและพอดีกัน รับรองว่าน้องจะไม่เหนื่อยขนาดนี้นะคะ
อาจจะเป็นวิธีคิดหนึ่งให้กับหลายๆคนที่ฟังพอดแคสต์ในวันนี้อยู่นะคะ
พี่อ้อยเน้นเสมอ รักเขาให้ได้ไหม อยากให้จังเลยค่ะ อยากดูแลอยากทุ่มเท
ได้นะคะ แต่เราต้องให้แบบที่ถามตัวเองด้วยว่า เอ๊ะ เขาอยากได้หรือเปล่า
ความหวังดีของเรากำลังไปล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของเขาหรือเปล่า
เราถึงต้องสื่อสารกันตลอดจะรักกันมากี่ปีเรายังมีเรื่องให้เรียนรู้กันตลอดเวลานะคะ
ขอบคุณคำถามจากน้องด้วยนะมันเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆเรื่องให้กับหลายๆคนที่ฟังกันอยู่
ที่เราสามารถเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นๆได้เสมอ เจอกันในอาทิตย์หน้าค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไร
จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ